เป็นคลิปออกมานะครับว่ามีเรื่องมีราวกับเจ๊คิม
เจ้าของร้านขายดอกไม้

ใช่ยายหลอดคิ้วแตกเพราะว่าโดนขาเก้าอี้ที่เจ๊คิมถือไว้เนี่ย

หลังจากนั้นก็ขึ้นโรงพักกันเจ๊คิมก็มากราบขอขมาขอโทษบอกไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ทราบว่าขาเก้าอี้มันจะไปโดนแล้วก็คุณยายแก่แล้ว
แล้วก็กราบขอเข้ามาให้ค่าทำขวัญไป หนึ่งพันห้าร้อย บาท
และคุณยายยังได้รับเงินบริจาค สองหมื่น บาทจากประชาชนทั่วไปด้วยนะที่เห็นใจคุณยาย
ทางอำเภอปากช่องก็พาคุณยายไปทำบัตรประชาชนแล้วก็สามารถที่จะเปิดบัญชีได้แล้วนะครับ
แล้วก็กลุ่มจิตอาสาจากอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ยนะครับ
ก็นำโดยนายสิทธิพรสุวรรณกลางประธานกรรมการตรวจสอบ
และติดตามการบริหารงานตำรวจหรือว่ากตตรสถานีตำรวจภูทรโนนสูง
เมื่อวานนี้นำรถตู้เดินทางไปรับคุณยายหลอดดอกพิกุลนะครับ
ก็ในช่วงบ่ายนะครับได้พาคุณยายหลอดเนี่ย
แวะกราบไหว้สักการะอนุสวรีเท้าสุระนาบรีหรือว่าย่าโม
เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนจะมุ่งหน้าพายายหลอดไปส่งที่จังหวัดศรีสะเกดนะครับ
โดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายใดในการพาคุณยายไป
นายสิทธิพรบอกว่ารู้สึกสงสารแล้วก็ทราบว่าคุณยายหลอดเนี่ย
เป็นชาวอำเภอโนนสูงก็ถือว่าเป็นคนบ้านเดียวกัน
แต่ยายไปมีครอบครัวตั้งหลักปรักฐานอยู่ที่จังหวัดศรีสเกต
ก็เลยปรึกษากับกลุ่มจิตอาสาและเพื่อน
รวมถึงนายนันทวุฒิเชื้อกลางเจ้าของรถตู้
เพื่อจะพาคุณยายหลอดเดินทางกลับไปหาครอบครัวนะครับ

เฟซบุ๊คชื่อพลังโซเชียลได้เผยแพร่คลิปเหตุการณ์ที่ยายหล่อ
ถูกแม่ค้าขายดอกไม้ในตลาดปากช่องเนี่ยนะครับ
ถือเก้าอี้แล้วก็ขาเก้าอี้มันไปโดนฟาดคิ้วของคุณยายนะครับ
แล้วก็ระบุข้อความว่าคุณยายขอเศษข้าววัดกินทว่ากลับเจอทั้งด่า
ผลักเกือบล้มยังเอาเก้าอี้ฟาดคิ้วแตกนะครับก็
อย่างที่ผมบอกไปคุณผู้ชมฮะล่าสุดเขาก็ปรับความเข้าใจ
ทำความเข้าใจกันแล้วแม่ค้าหรือเจ๊คิมเขาบอกเขาไม่ได้ตั้งใจ
แล้วก็กราบขอเข้ามาคุณยายแล้วก็มอบเงินค่าทำขวัญให้กับคุณยาย หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ตำรวจภูทรปากช่องก็ลงบันทึกไว้เป็นหลักฐานเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่ะ